คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่อุบลราชธานี
ก็เตือนนะอยู่บ้านก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ
เพราะว่ามีโจรตัวร้ายย่องเข้ามาภายในบ้านของหมอลำสาวคนหนึ่ง
แล้วหมอลำสาวคนนี้เธออยู่ห้องนอนชั้นสอง

ก็เลยค่อยย่องลงมาดูปรากฏว่าเจอตัวร้ายคนนี้พอดี

โจรคนนี้อ้างตัวเป็นพนักงานเก็บค่าไฟ

โชคดีผู้หญิงยังมีสติแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นะครับ

เอาผ้ามาจับเปิดประตูเปิดกุญแจแสดงว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ
โอ้ยพี่ผมเจ็บมือ ไม่ไม่ไม่ไม่

บอกว่าให้ท่าก่อน ฟ้าวไปไสล่ะ

นี่พนักงานเก็บค่าไฟแต่งตัวแบบนี้เหรอ?
ไม่แล้วงงที่บอกว่าคือเขาเอาผ้ามาจับประตูลูกบิด
เปิดประตูเพื่อไม่ให้เห็นรอยนิ้วมือใช่ไหมแต่เขา

ภายในสำนักงานทางหลวงที่เก้าอุบลราชธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
นางสาวพัชรินสาธุจรรย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
โอ้โหเธอนั้นมีสติแล้วก็กล้าจริงนะคุณ
ยังกล้าถ่ายแล้วก็กล้าไปคุยกับคนร้ายแบบนี้อีกนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเป็นหมอลำที่รู้จักกันในชื่อ
อ๋อมีอีอะลำซิ่งพัชริน

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของน้องชาย
แต่ในวันเกิดเหตุเธออยู่บ้านพักเพียงลำพัง
ช่วงประมาณก่อนเที่ยงขณะนอนเล่นอยู่บนชั้นสอง
ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูเข้ามาในบ้าน

ก็เห็นว่าคนร้ายเดินรื้อค้นทรัพย์สินในห้องน้องชายที่ชั้นล่างอยู่
เธอก็กลัวนะตอนนั้นรีบวิ่งกลับขึ้นไปชั้นบน

ส่งข้อความบอกน้องชายว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านนะครับ

ขึ้นห้องบนคือพยายามจะจะงัดเข้าห้องน้อง

คือทีนี้เขาได้ยินเสียงพัดลมห้องหนู
เขาก็เลยมามาแง้มเปิดเห็นหนูนั่งอยู่
ก็บอกพี่ครับเก็บค่าไฟหน่อยครับ

เราก็เลยแบบเออใจสู้สู้กับโจรไปก่อน
พูดดีไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทำร้ายเราอยู่ในบ้าน

พยายามถามเพื่อล่อให้เขาเดินออกมา
คุณพัชรินเองก็แกล้งพูดคุยเสียงดังกับผู้ชายคนนี้

ทวงเวลารอน้องชายกลับมาช่วย
ตัวนะฮะว่าตอนนี้ถูกจับตามองอยู่ถูกเตรียมพร้อม

ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะครับ
คุณพัชรินบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้นับเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งแรกเกิดขึ้นต้นเดือนที่ผ่านมา

ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน

เร่งรัดชุดสืบสวนให้ออกติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ให้ได้โดยเร็วและบอกว่าขณะนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
เพราะว่าใบหน้าในคลิปชัดเจนจริงนะครับ